เช่นเดียวกับสาวคนนี้นะคะสำหรับโฟสกลรัฐบอกเลยว่า
รุ่งทั้งงานทั้งความรักจริงค่ะตอนนี้เนี่ยมีละครจ่ออยู่สามเรื่องด้วยกัน
ที่สำคัญธุรกิจร้านต่อขนตาของเธอก็กำลังไปได้สวยนะ
รวมไปถึงช่องยูทูปที่ทำกับเพื่อนซีก๊อฟพิชยะที่คุณดูบ่อย
จนเป็นที่มาของคำถามว่าแฟนตัวจริงอย่างไทม์ไทยเนี่ยหึงบ้างไหมไปฟังกันเลยค่ะ จริงๆทำงานตลอดแต่ว่าเหมือนเวลาแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะมันจะคิวไม่ตรงกันหรือไม่ได้เจอสื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานอะยังทำอยู่ตลอดทำอยู่เรื่อยๆเลยติดต่อมาปีนี้มีมีสามเรื่องแต่ว่ามาอัดรวมกันเปิดกล้องสิ้นปีหมดเลย ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะมาหนักตรงช่วงสิ้นปีนี้แหละค่ะโฟทำช่อง YouTube กับก๊อฟค่ะก็จะ
ช่องกอฟโฟโกเราเนี่ยที่เราแบบเราก็ทำกันอยู่พอมันเป็นไปทำแบบนั้นอะเรารู้สึกว่ามันมันอิสระมันอิสระมากๆเลย
อยากไปไหนอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าไอ้งานละครมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบ
ตอนแรกไทม์ก็งงค่ะว่า สนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอสนิทกันได้ยังไง
มุมที่เราแบบตบกันผลักกันเล่นกันเนี่ยมันไม่เคยมีใครเห็นมุมนี้มากกว่า
แต่ว่าปกติเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
หลายคนก็จับจิ้นแต่เป็นไปไม่ได้หรอกเขาสนิทกันอย่างนี้อยู่แล้ว
บางเทปไทม์ไทยไปด้วยเออจิ้นไงล่ะเออเดี๋ยวโดนนะจ๊ะ